ล่ะคุณผู้ชมคะยังจำกันได้แน่นอนสำหรับกรณีที่
ผู้หญิงคนนึงถูกสามีราดน้ำกรดใส่
แล้วก็ไปโรงพยาบาลกับลูกสาวแต่สุดท้ายเสียชีวิต
เนื่องจากว่าโรงพยาบาลไม่มีหมอหรือปฏิเสธการรักษาหรือใดก็ตาม
เรื่องนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เดินหน้าเต็มที่เรียกว่าออกตัวแรงเลยนะคะ
วันนี้จะมีการแถลงแล้วนะคะว่า
โรงพยาบาลพระรามสองผิดไหมกรณีถูกร้องเรียน
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็นำครอบครัวของนางสาวช่อลัดดาเหยื่อราดน้ำกรดจนเสียชีวิตพร้อมกับพยาน
เข้าให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสปสกระทรวงสาธารณสุข
กรณีที่โรงพยาบาลพระรามสองเนี่ยปฏิเสธการรักษาจนทำให้คนไข้เสียชีวิต
พยานที่เขาพาไปเนี่ยนะคะมีทั้งลูกสาวที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่แม่วิ่งวุ่นในบ้านร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
ไปโรงพยาบาลแรกไปโรงพยาบาลที่สองและเสียชีวิต
มีคนขับรถแท็กซี่ที่พาทั้งสองคนจากบ้านไปส่งโรงพยาบาลพระรามสอง
และคนขับแท็กซี่อีกคนที่พาจากโรงพยาบาลพระรามสองไปโรงพยาบาลบางมด
รวมถึงมีคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดด้วย
ประเด็นหลักที่นำพยานมาให้ถ้อยคำก็คือ
วันเกิดเหตุไม่มีแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลพระรามสอง
ประเด็นที่สองก็คือการไม่ปฏิบัติตามพรบสถานพยาบาล
เพราะในวันเกิดเหตุไม่มีแพทย์วินิจฉัยอาการคนป่วย
ขั้นตอนการส่งตัวไม่มีข้อมูลเวทระเบียน

และที่สำคัญที่สุดการส่งต่อคนไข้ไปยังโรงพยาบาลใหม่
ต้องทำโดยใช้รถพยาบาลเท่านั้น
ไม่ใช่ให้คนไข้นั่งแท็กซี่ไปเอง เราก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานที่เรายื่นไปนะครับกับทางคณะกรรมการที่เขามีการรวบรวมหลักฐานมาจากทางสปส น่าจะตรงกับข้อมูลของเราที่ค่อนข้างครบถ้วนว่าในขณะที่นะครับเกิดเหตุไม่มีแพทย์ทำการรักษาคุณชลดา แล้วก็การส่งตัวไปยังโรงพยาบาล นะครับแห่งที่สองคือโรงพยาบาลบางมดเนี่ยไม่ปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบของทาง
ซึ่งต้องมีใบเวทระเบียนต้องมีคุณหมอวินิจฉัย
แล้วก็การไปก็ต้องใช้รถพยาบาลเท่านั้นไม่ใช่รถแท็กซี่
นางจันทนาจินดาถาวรกิจผู้อำนวยกองกฎหมายสบส.
ก็บอกหลังจากประชุมคณะกรรมการพิจารณา
กรณีโรงพยาบาลพระรามสองส่งต่อผู้ป่วยจนผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าจากการที่เชิญทุกฝ่ายเข้ามาให้ข้อมูล
ดูรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่ออกจากบ้านจนเสียชีวิตแล้ว

จะมีการรวบรวมส่งให้กับนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงศ์
บดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
และในวันนี้ สิบเอ็ด โมงตรงนะคุณผู้ชม
จะมีการแถลงข่าวสรุปผลการพิจารณาว่า
โรงพยาบาลพระรามสองถูกหรือว่าผิดในกรณีนี้

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอติดตามไทยรัฐทีวีได้เลย